ใครไปไม่ได้ก็ส่งใจเชียร์กันผ่านทางหน้าจอนี่แหละครับซึ่งการเดินทางไปแข่งขัน
มกราคมนี้แข่งขันนะครับวันอังคารพรุ่งนี้แล้ว
อากาศหนาวนะครับประมาณหนึ่งองศาเซลเซียส
ก็สามารถซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมได้
ทศตองศรีปานกุญสือของเมืองทองบอกว่าการเดินทางมาญี่ปุ่นล่วงหน้าหลายวัน
ก็เพราะว่าต้องการปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศ
โดยเฉพาะเรื่องของการหายใจเพราะว่าก็คาดกันไว้ว่าอากาศก็คงไม่ต่างจากในวันซ้อมมากนะครับ
ล่วงหน้ามาสัก สองสาม วันได้สำหรับทางเมืองทองนะครับ
ก็จะเป็นนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการกับเมืองทองสำหรับธีรทรและก็ธี
กับสองสโมสรใหม่แล้วก็เปิดตัวเพื่อลงแข่งขันเจลีกต่อไปครับ
เน้นย้ำโปรแกรม เอฟซี แชมป์สี่นอกจากเมืองทองแล้วนะครับ
ยังมีอีกหนึ่งตัวแทนจากไทยนะครับ
ดูโปรแกรมของเมืองทองอีกครั้งห้าโมงเย็นนะครับ

แล้วก็ทีมชนะระหว่างเทียนจินฉวนเจียนหรือว่าเซเรสเนกอสจากฟิลิปปินส์นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ
คาฟาซากิฟอนตาเร่จากญี่ปุ่น

และเมเบิลวิคตอรี่ของออสเตรเลียครับ